ดูหนุ่มคนอื่นกันบ้างดีกว่าในวงการบันเทิง
เวลาเขาอยู่กับน้องหมาน้องแมว

เวลาอยู่กับสัตว์มันเพิ่มความตะมุตะมิความละมุนเข้าไปอีกนะคะ

ให้ความรักให้ความดูแลแบบเต็มที่

เขาคู่ซี้กันเลยกับน้องไข่ตุ๋นนี่
แมวจรแต่ว่าคือเป็นแมวจรที่แบบมาถูกบ้าน
มาเจอพี่เกรทนะมาขอข้าวกินบ่อยช่วงหลังนี่นะ

เฮียเกรทเขาก็เลยจัดการให้ไข่ตุ๋นไปเจอคุณหมอ
ปรากฏว่าต้องตัดขาหลังเจ้าไข่ตุ๋นออกเพื่อกันอาการติดเชื้อ

หลังจากนั้นเจ้าไข่ตุ๋นเจ้าแมวตัวนี้ก็เลยเดบิวต์เป็นไข่ตุ๋นแมวสามขา

แล้วพี่เกรททำไงให้ความช่วยเหลือไปแต่แรกแล้ว

ก็เลยกลายเป็นครองใจธาตุแมวอย่างเฮียเกรทไปเลย

ที่เฝ้าคอยคอนเทนต์ของพ่อลูกคู่นี้
ไม่ใช่แค่ว่าไข่ตุ๋นโชคดีที่ได้เจอเฮียเกรทนะคุณผู้ชม
เฮียเกรทเองก็โชคดีที่มีไข่ตุ๋นมาเติมเต็ม
เจอลูกอ้อนของไข่ตุ๋นเข้าไปแต่ละครั้งนี่นะบอกเลยว่าอุ้ย
มีฟิลแบบว่าไปไม่เป็นเหมือนกัน
คนที่ห่วงว่าหัวใจของเฮียเกรทจะเหงาหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงจ้าเฮียเกรทประกาศกล้าวเลยว่า
ตอนนี้ไข่ตุ๋นจองพื้นที่เต็มหัวใจไปแล้ว
แล้วดูความอ้อนเขาคุณผู้ชมคือ
พี่เกรทนั่งอยู่ตรงไหนไข่ตุ๋นก็อยู่ตรงนั้นคุณผู้ชมค่ะ ไข่ตุ๋นก็เป็นเนาะ นิ่งมากนะคะ มาต่อที่พระ
แก๊งคนดีที่ไหนอีกคนละกันค่ะอาเล็กธีรเดชค่ะกับความ
ก็เลยรับมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
ความเป็นหมาซุปตาของเจ้าดอฟก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะคุณผู้ชม

ตอนที่อเล็กออกกำลังกายเจ้าดอฟดูสิคุณผู้ชม

จุ๊บหน้าพ่อเหมือนไม่สนใจนะคะ โอ้ยพ่อลูกคู่นี้นะขยันแจกความน่ารักแบบหวานเวอร์จริงๆนะคะ ค่ะ
ใครที่อยากตามความน่ารักของเจ้าอดอฟนะคะก็เขามีไอจีส่วนตัวด้วยค่ะ
นี่ขึ้นได้แล้วคนติดตามเยอะเหมือนกันนะ
มาก โอ้แล้วก็น่ารักทั้งพ่อแล้วก็ลูกจริง ๆ เลยนะคะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะขอปิดท้ายความน่ารักด้วยกันละกันนะคะ
ด้วยณเดชน์กับเจ้าเย็นเย็นอ่า
อรี่ก็น่ารักไม่แพ้สองหนุ่มที่เล่ามาเลยนะ
ณเดชน์เนี่ยเจอกับเย็นๆในพงหญ้าตอนนั้นเนี่ยน้องบาดเจ็บด้วยคุณผู้ชม
เจ้าตัวก็เลยตัดสินใจดูแลเจ้าเย็นๆก็แล้วกัน
แม้ว่าขาจะโดนทำร้ายจนขาดนะคะ
แต่นิสัยของเจ้าเย็นพอได้รับการเลี้ยงดูโอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้

ล่าเริงนะคุณผู้ชมค่ะค่อนข้างไปทางไฮเปอร์ด้วยซ้ำ
อารมณ์ดีขี้เล่นเอามากเลย
เป็นเจ้าหมาที่สร้างความสุขให้กับครอบครัวณเดชน์ได้ไม่น้อยเลยนะคะ
เขาเป็นไอ้นี่เป็นแบบว่าน้องหมาผิวสี
ถ่ายรูปขึ้นไปเลย เท่ไม่แพ้เจ้าของเลยดูสิ

เอาจริงนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นน้องหมาน้องแมวสายพันธุ์ไหนก็ได้
แล้วแต่ถ้าได้รับการดูแลได้รับความรักจากคนเลี้ยงหรือว่าเจ้าของเนี่ย
แววตาเขามีความสุขจริงนะทำให้มันแบบดูบุคลิกดีขึ้นไปด้วย
สวยมากกว่าเดิมดูหล่อดูเท่มากกว่าเดิมหมายถึงน้องหมาน้องแมวนะ
สำคัญจิตใจเขาจะอ่อนโยนไงเขาจะไม่ดุนะคะ